ไม่พูดถึงประเด็นกรทกับกรกตไม่ได้จริง
เพราะว่าก็ถือว่าเป็นสื่อที่นายกต้องออกมาหย่ากันเลยนะคะ
มาพูดคุยกันถึงเป้าหมายของคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูล
หรือว่ากรทที่ตั้งใจที่จะตัดเรื่องของการทุจริตตั้งแต่ต้นทาง
จนทำให้กรกตบางคนเริ่มรู้สึกร้อนร้อนหนาวถึงตำแหน่งของตัวเองนะคะ

การเมืองดูกลับมาเข้มข้นมากขึ้นนะคะ โดยเฉพาะยิ่งใกล้ที่กรรมการร่างรัฐธรรมนูญ
จะร่างส่งให้สนชโดยเฉพาะเรื่อง กฎหมายลูกกกตเนี่ยค่ะ
จนทำให้มีวิวาทะเข้ามาณตอนนี้ค่ะพี่ชง ครับ
คือกระบวนการตามรัฐธรรมนูญชั่วคราวนะฮะระบุไว้ชัดเจนหมดแล้วนะครับว่าขั้น
ตอนเป็นอย่างไรก็สรุปง่ายๆว่า เมื่อทูลเกล้าถวายรัฐธรรมนูญไปเพื่อทรงลงพระปรมาภิไธยแล้วเนี่ย
ก็จะพระราชทานคืนมาภายในเก้าสิบวัน นะครับ ค่ะ
ถ้าตีความตามตัวหนังสืออะไรหมายว่าพอรัฐธรรมนูญลงมา เก้าสิบ วันปุ๊บ
ก็จะกรรมาธิการคณะกรรมการร่างรัฐธรรมนูญเนี่ยจะต้องมีหน้าที่ร่างกฎหมายลูกสิบฉบับ
แต่ว่าในสิบฉบับนั้นเป็นกฎหมายที่เกี่ยวกับการเลือกตั้งสี่ฉบับ
จะเริ่มต้นตั้งแต่เป็นทางการตั้งแต่วันนั้น
แต่จริงแล้วในการทางปฏิบัติที่เป็นจริง
คนร่างรัฐมนูลก็คือ คณะกรรมการชุดอาจารย์มีชัย
คนร่างกฎหมายลูกก็คือกรรมการชุดอาจารย์มีชัย
ฉะนั้นตอนนี้แทนที่จะปล่อยเวลาให้ว่างเปล่าโดยไร้ประโยชน์
ก็เรียกประชุมทำกันให้เสร็จเรียบร้อย
ถึงมีคำกล่าวว่าทันทีที่ทรงลงพระปรมาภิไธย
แล้วก็รัฐธรรมนูญบังคับใช้วันนี้วันรุ่งขึ้น กฎหมายลูกส่งได้เลย
ส่งให้สภานิติบัญญัติพิจารณาได้เลย
อย่างน้อยก็สี่ฉบับที่เกี่ยวกับการเมืองการเลือกตั้ง ค่ะ
ที่เป็นเรื่องเป็นราวขึ้นมาจนเกิดเป็นข่าวคราววิพากษ์วิจารณ์กัน
นี่ก็เพราะว่า คนที่ มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับผลกระทบ
ก็เกิดเดือดเนื้อร้อนใจ นะครับ อืม
อาจจะเป็นไปได้ไหมว่า เห็นว่าตัวเองเสียประโยชน์
ก็เลยออกมาโวยซะก่อนนะครับ
ซึ่ง กรณีที่แหลมคมที่สุดก็เห็นจะเป็นของกกต โดยเฉพาะอย่างยิ่ง
คุณสมชัย นะครับ ซึ่ง ออกมา พูดจาค่อนข้างหนัก ค่ะศรี สุทธิยากร
แล้วก็ ถ้าจะว่ากันตรงๆนะครับก็คือแทนที่จะพูดในหลักการว่ากฎหมายควรจะเป็นอย่างนั้นจะเป็นอย่างนี้
กลับ ข้ามช็อตไปมองถึงว่าเจตนาของการออกกฎหมายนี้เพื่ออะไรเพื่ออย่างนั้นเพื่ออย่างนี้
เช่นบอกว่า ต้องการปิดทางพวกเก่าบ้าง ต้องการที่จะ เอาคนของตัวเอง มาเป็นบ้าง
อะไรทำนองนี้ที่จริงแล้วเรื่องคนของตัวเองหรือคนของใครอะไรก็ตามเนี่ย
ทุกยุคทุกสมัยเมื่อมีช่องว่างมีตำแหน่งว่าง
กระบวนการคัดสรรมันก็เราก็รู้กันอยู่แล้วมันก็ต้องเอาพวกเข้ามานั่นแหละ
แต่พวกหรือคนที่เข้ามาจะต้องเป็นคนที่มีจุดเด่นของตัวเองที่สังคมยอมรับ
แต่อาจารย์มีชัยก็ได้ชี้แจงแล้วว่าไม่ได้อย่างนั้นไม่ใช่อย่างนั้น
ไม่ใช่ว่าล้างบางหมดเลยแล้วก็ตั้งใหม่หมดเลย
แต่จะใช้หลักการที่ว่าคุณสมบัติ ถ้าใครที่เป็นอยู่เก่า
ไปขัดกับคุณสมบัติที่กำหนดใหม่คนนั้นก็ต้องไป
เห็นคุณสมบัติที่คร่าวๆนะที่ออกมากกตชุดใหม่
จะต้องมีความเชี่ยวชาญหรือว่ามีประสบการณ์
ด้านการเลือกตั้งหาค่อนข้างยากนะคะแล้วเหมือนกับ
การกลับไปเหมือนอนุรักษ์นิยมข้าราชการซะอย่างนั้น
ครับ เอ่อก่อนอื่นเนี่ย ต้องรู้ว่า อาทรค่ะ
ไม่ใช่ อาจารย์มีชัยและคณะ กรรมการร่างรัฐธรรมนูญของท่านเนี่ย
จะร่างออกมายังไงแล้วก็ต้องเป็นไปตามนั้น
เพราะเป็นเป็นแค่ร่างแล้วก็ต้องไปเสนอสภานิติบัญญัติแห่งชาติ

กว่าจะออกมาเนี่ยมันก็ต้องผ่านกระบวนการขั้นตอนพอสมควร
ไม่ใช่ว่า อาจารย์มีใจกดปุ่มยังไงก็ได้
แต่ผมเห็นด้วยกับจุดยืนของอาจารย์มีชัย
ถึงแม้ว่าจะไม่ตอบโต้ คุณสมชัยกกตก็จริง
แต่ว่ามันก็ทำให้เห็นว่าอาจารย์มีชัยเนี่ยต้องการ
ใช้คำพูดว่าต้องการแก้ปัญหาส่วนรวม
ไม่ต้องไม่ใช่การแก้ปัญหาให้กับตัวบุคคลคนใดคนหนึ่ง ครับ ค่ะ
ซึ่งอันนี้ชัดเจนดี

ที่จะกันกรองตัวแทนอำนาจประชาชน
เพราะว่ามันมีโรคแทรกซ้อน
มันมีวิชามารมีอะไรมากมายเหลือเกิน
ด่านแรกก่อนที่ผู้สมัครจะเข้าไปถึงสภาเนี่ย
นะครับในอดีตเราก็มีกรกตติดคุกเราก็เห็น
กกตจังหวัดเป็นไงก็เป็นที่รู้กัน

เอาจากประสบการณ์การใช้ อำนาจของกรกต.
แล้วก็ด่านสกัดด่านแรก
ที่จะฟอกเลือกตั้งให้สะอาดก่อนเข้าสภาเนี่ย

แล้วก็พยายามที่จะแก้ปัญหา
ซึ่งก็ไม่ใช่สูตรสำเร็จ ว่ามันจะดีกว่าเดิมหรือไม่
แต่อะไรที่ทำแบบเดิมผลลัพธ์มันก็จะออกเดิม
เพราะฉะนั้นผมเห็นด้วยกับการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงบ้าง
อะไรที่ควรจะต้องมีการเติมมีการปรับปรุง
สำหรับกฎหมายใหม่เนี่ยค่ะพี่โดยเฉพาะของกฎหมายของกกต.
อันที่เป็นแนวคิดอยู่นะแต่มันยังไม่ลงตัว
โดยเฉพาะเรื่องกรกตจังหวัดเนี่ย
มันรู้สึกมัน เป็นผู้ตรวจ จะกลายเป็นผู้ตรวจละ
กลายเป็นมันเทอะท่า
แล้วก็การเลือกตั้งมันไม่ใช่มีทุกปีทุกเดือน
มันควรจะชั่วคราว เราต้องเสียเงินไปไม่รู้เท่าไหร่ มี ค่ะ
เดี๋ยวนี้มีออฟฟิศใหญ่มีโอ้โหเป็นนั่นเลย
เป็นสารกลางอันหนึ่งของของแต่ละจังหวัด
แล้วก็พวกนี้กับใครมันก็มาจากไหน
มันก็เป็นพวกอิทธิพลท้องถิ่นส่วนใหญ่นะ
เราเป็นคนของนักการเมืองคนดีเนี่ยมันก็มีอะนะ
แต่ว่ามันก็สู้อิทธิพล ในกลุ่ม ในกลุ่มกกตด้วยกันเองด้วยนะแล้วก็
โดยเฉพาะในท้องถิ่นมันเป็นเรื่องยาก

ก็ย้อนกลับมาถึงเรื่องที่มีปัญหาขัดแย้งกันตอนนี้

อาจารย์มีชัยนี่ก็พยายามที่จะ สร้างกรอบใหม่อะไรใหม่นะครับ
คิดว่ามันน่าจะดีจากประสบการณ์ที่ผ่านมา

รู้สึกจะมีปัญหามาทุก ทุกยุคทุกสมัย
อย่างคราวที่แล้ว เลือกตั้งที่ผ่านมาก็
โชว์ออฟจน ทำให้เสีย เสียความศักดิ์สิทธิ์
อาจจะเป็นเพราะว่ากล้าแสดงออกอยู่คนเดียวไหม
ไม่ใช่เราว่ามันเป็นอะไรว่าใช้

สมัยรัฐบาลยิ่งลักษณ์อะไรไม่รู้

คนที่จะไปเป็นทำหน้าที่มันจะต้องมีความสุขุมรุ่มลึก
แล้วก็รู้จักถ่อมเนื้อถ่อมตัวแล้วทำให้คนเขาเคารพนับถือเนี่ย

กลายเป็นแบบเปิดศึกบู๊

ไอ้รุ่นอย่างนี้มันไม่ควรที่จะไปพูดกับใคร
ถ้าพูดจะมีเหตุมีผลเนี่ย

ไปอย่างนี้มันก็เสียหายอีกอะนะ
สังเกตดูกกตคนอื่นเนี่ย แม้แต่คุณประวิตรเนี่ย ซึ่งก็คล้ายๆ ข่าวพยายามพาดพิงไปถึง
ให้สัมภาษณ์บอกแล้วแต่กรรมาธิการเนี่ย ผมผมเป็นกกต แล้วผม มีส่วน ได้เสียผม ไม่ยุ่งอะไรเงี้ยอืม ค่ะมีส่วนได้ส่วนเสียอืม
ผมว่านั่นเป็นท่าทีที่ ที่น่าเคารพ นะแล้วยิ่งมาทำหน้าที่อย่างนี้มันก็ยิ่ง ยิ่งยิ่งดีเข้าไปใหญ่อะ
แต่มันเป็นช่วงการรับฟังการแสดงความเห็นก็ควรที่จะรับฟังได้ว่าจะเป็นยังไง
ครับก็ตอนนี้เนี่ย การแก้ไขการทำ รัฐธรรมนูญ ร่าง กฎหมายลูกเนี่ยนะมาอยู่ในขั้นตอนที่กำลัง เริ่มทำอะไรทำเนี่ยนะครับก็เป็น ร่างกฎหมาย ลูกค่ะอืม
ก็ยังไม่ได้มีอะไรสรุปออกมาชัดเจนแต่เพียงแต่ว่าคุณ สมชัยเนี่ย
ออกอาการเป็นพิเศษเท่านั้นนะครับ เขาบอกว่า ไอ้กฎหมายลูกอันเนี้ย
ที่ ต้องมีการแก้ไขคือมีการทำเนี่ยนะทำกฎหมายลูกออกมาใหม่อะไรมาใหม่เนี่ย
เพราะมันเห็นนะว่ามันมีมันมีเหตุการณ์มันมีเห็นประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย ค่ะ
การมีกกตเกิดขึ้นมาเนี่ยเราพยายามที่ให้กกตเนี่ย
ให้ประชาชนเนี่ยได้ออกมาใช้สิทธิ์ได้สะดวกได้ง่าย
การ ห้ามไม่ให้มีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงป้องป้องกันอะไรเงี้ยนะครับ
ให้มีการแสดงออกด้วยความเสรี แต่ที่ผ่านมาเนี่ยนะฮะ
มันมีปัญหามันมีจุดอ่อนจุดด้อยคือเรื่องนี้เนี่ยนะครับคือ
เหมือนกับที่อาจารย์มีชัยก็พูดว่าก็ไม่รู้กกตก็ทำกันยังไงเนี่ยนะฮะ
มันมีแต่โกงกันเลือกตั้งไปทั่วประเทศไปหมดนะครับ
จุดนู้นจุดนี้นะฮะมีการซื้อสิทธิ์ขายเสียงทำอะไรต่าง

มันมีเหตุการณ์อยู่เยอะแยะเต็มไปหมดแต่กกตจังหวัดเนี่ยเต็มไปหมดเลย
เลือกตั้งสี่ปีหนอยู่เป็นสี่ปีเลยนะฮะแต่ก็ไม่เห็นจับอะไรได้
อะไรได้แล้วกลายเป็นว่ามีภาพออกมาว่า มีส่วนได้ส่วนเสียมีผลประโยชน์มีอะไร อะไรกันต่าง ๆ เนี่ยนะครับ ค่ะ อืม
อันนี้นี่ก็เป็นจุดสำคัญอันหนึ่งที่ทำให้ต้องมีการ ปรับปรุงใหม่ ปรับ
ปรุงใหม่อะไรใหม่ตัวบุคคลบุคคลอะไรเนี่ยนะ
บุคคลนี่ก็โอเคนะครับว่าตอนนี้มันยังไม่สรุปออกมาชัดเจน
คุณวุฒิที่กำหนดเอาไว้เนี่ยนะฮะก็เรียกว่า คือพยายามคุณสมบัติเนี่ย
คือก็พยายามตั้งเงื่อนไขเอาไว้ให้มันสูงเอาไว้
ที่ดูว่าจะได้คนที่เก่งมีความสามารถมีเอ่อเรียกว่าเพียบพร้อม ไปหมดเนี่ยนะครับ ค่ะ

ถ้าประชาชนได้มาออกมาใช้สิทธิ์ใช้เสียงการเลือกตั้งที
บริสุทธิ์ยุติธรรมเนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่ดี ผมมีประเด็น
ชุดอาจารย์มีชัยกำลังร่างกฎหมายลูก
โดยเฉพาะกฎหมายเจาะจงไว้เรื่องกฎหมาย

จะร่างออกมาวางระเบียบรัฐกลุ่มไว้อย่างไรก็ตามขอเสนอความเห็นอย่างนี้ว่า
ไม่ว่าจะปรับคุณสมบัติให้กรกตใหญ่มีห้าคนหรือเจ็ดคน
ก็แล้วแต่อันนี้ก็ใช้ดุลพินิษฐ์วินิจฉัยเอา
กกตจังหวัดจะมีต่อไปหรือจะเปลี่ยนเป็นลักษณะผู้ตรวจการเลือกตั้ง
ก็ว่าไปหาเหตุผลที่เหมาะสม
แต่สิ่งหนึ่งซึ่งพวกเราได้พูดขึ้นมาแล้วว่า
มีกรกตแล้วไอ้การทุจริต การโกงเลือกตั้ง
เลือกตั้งที่ไม่สุจริตเที่ยงธรรมยังเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อยากให้มีประเด็นทางกฎหมายอยู่ประเด็นหนึ่ง
ถ้าหากว่าประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง

พบว่ามีการกระทำที่ไม่ถูกต้อง
มีสิทธิ์กล่าวโทษร้องทุกข์เล่นงานกกตได้ด้วย

ไม่มีครับกรกตนี่มีหน้าที่จัดจัดแล้วก็จับคนอื่น
แต่ถ้าคุณละเว้นการปฏิบัติเพราะคุณเกรงใจคุณมามีที่มา

ให้ประชาชนผู้มีสิทธิ์เลือกตั้ง
กำหนดสิจะเข้าชื่อกันเท่าไหร่ยังไง
ให้กลับย้อนมาเล่นงานกรกตผู้จัดการเลือกตั้ง

ก็ผมเรียนแล้วนะฮะว่า
อยากเห็นความเปลี่ยนแปลงหรือให้มันผิดผิดไปจากอันเดิม

ที่ผ่านมาผลลัพธ์ของการเลือกตั้งเป็นไง
พฤติกรรมยังไงเรารู้อยู่แล้ว

เหนือสิ่งอื่นใดเนี่ยอยู่ที่ประชาชนนะครับ
เพราะว่าเป็นอำนาจของประชาชนจะมอบอำนาจให้ใคร
สุดท้ายค่ะอยากฝากความหวังยังไง
กับกกตชุดใหม่ที่จะร่างออกมา
กกตเนี่ยมีหน้าที่สำคัญ
คือกกตนี่คือด่านแรก
เป็นด่านแรกเนี่ยนะที่จะสกรีนนักการเมือง

ที่จะขจัด นัก การเมือง จะยี่สิบปีแล้วเรา ใช้
ที่เลวๆที่นักการเมืองที่ซื้อเสียงเข้ามา
ไม่ให้เข้ามาอันนี้คือด่านแรกสำคัญเลย
ให้เต็มที่หมดกกตนี่มีอำนาจพิเศษเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เรียกว่าแค่เชื่อว่ากันนั้น

ครั้งนี้เนี่ยเขาเรียกว่าขจัดจุดอ่อน
เพิ่มจุดแข็งเข้าไปอีกนะฮะ สกรีนเข้าไปอีกอะไรอีก
ก็จุดหมายอันเดียวนะคือคุณเป็นด่านแรกที่จะสกัดเข้ามา
ไม่ให้คนโกงคนไม่ดี
เข้ามาเป็นมาปกครองประเทศ
จุดแรกที่จะสกัดเข้าไปอีก